เรามีชื่อเสียงเราดังมากระดับโลก
คนต่างชาตินี่บอกสุดยอดจริง

คือในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีการจัดระเบียบเรื่องของหาบเร่แผงลอย

จากที่มีอยู่แปดร้อยแห่งได้ในกรุงเทพเนี่ยเขาจัดระเบียบกันไปเนี่ย
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแห่งเท่านั้นนะฮะ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับจากทั้งหมดเกือบแปดร้อยจุดเนี่ย
ปีห้าสี่เนี่ยปัจจุบันเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุด
แต่ทางกรทมเขาแก้ปัญหาก็คือว่าเขาให้ไปไปที่ใหม่
เป็นทำเลค้าขายหาบเร่แผงลอยแห่งใหม่มีให้หนึ่งร้อยสิบสองแห่ง
แต่ผู้ค้าไปไม่ถึงพันรายนะฮะ

คือจากที่สถานที่ที่จัดเอาไว้รองรับเนี่ยเป็นหมื่นราย
เขาบอกทำเลมันไม่ได้อะ คือมีที่ใหม่ก็จริงแต่คนไม่ไปก็เท่านั้นแหละ
ผู้ชมครับมีเสียงสะท้อนจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในกรุงเทพนะครับ
เขาบอกกับเรานะฮะเขาบอกว่าอยากฝากไปถึงว่าที่ผู้ว่ากอทมหน่อย
ยังไงก็ตามเนี่ยขอให้เขาได้มีที่ทำกินให้หน่อยได้ไหม
ให้ค้าขายได้แบบสะดวกด้วยนะอ่าแล้วถ้ามีที่ทำกินให้แล้วเนี่ย
อย่ามาไล่จับกันด้วยนะ ค่ะ ขอให้มีค่าที่ก็พอลูก
ขอให้ได้ค่าที่ค่ากินแต่ถามว่าได้เก็บไหม ไม่มีชักหน้าไม่ถึงหลังลูก
ขอให้แม่ค้าได้ทำมาหากินสะดวกสบายก็พอแล้ว
เพื่อการพัฒนาประเทศไทยได้เสนอแนวทางไปยังผู้ว่ากอทมคนใหม่นะฮะ
บอกว่าอย่างนี้ไม่ต้องตึงหรือว่าหย่อนจนเกินไป
เพราะว่าสตรีทฟู้ดของกรุงเทพเนี่ยเป็นเสน่ห์ดึงดูดของนักท่องเที่ยว
ต้องไม่ทำเหมือนกันในทุกพื้นที่นะครับขยายโมเดลเป็นพื้นที่อัตลักษณ์ต่าง
จัดหาพื้นที่ถาวรเพิ่มเติมแต่ต้องมีทำเลที่เหมาะสมด้วยนะ
อย่างเช่นจุดที่มีปริมาณคนเดินเท้ามากก็อาจจะพิจารณาอุดหนุนค่าเช่า
สำหรับผู้ค้าหาบเร่แผงลอยเดิมที่ย้ายไปที่ใหม่ในช่วงเริ่มต้นแล้วค่อยปรับ
เพิ่มขึ้นจนเท่ากับอัตราปกติในอนาคตหรือใช้ระบบต่อสิทธิ์การค้าแทนการปรับเพียง
อย่างเดียว ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องเหล่านี้ผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ว่าราชการกรุงเทพหานครแต่ละคนเขาวางนโยบายกันเอาไว้ยังไง

ลองดูหน่อยไหมคะนำไปประกอบการตัดสินใจของคุณผู้ชมนะคะ

ใช่ค่ะเดี๋ยวไล่เรียงให้ดูเลยค่ะพี่อุ๋ย
คุณวิโรธลักษณะอดีศรหมายเลขหนึ่งนะคะ
นโยบายของเขาก็คือจัดหาพื้นที่ขายให้เลย
คนในพื้นที่ออกแบบกันเองเลยยึดโมเดลตลาดนัดอ่อนนุชเจ็ดสิบ
ห้ามตั้งแผงลอยบนทางเท้าเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยของผู้ใช้ทางเท้านะคะ

ก็คล้ายกับคุณสกลทีพัทยกุลหมายเลขสามค่ะ
ก็มีการวางนโยบายเอาไว้ในลักษณะที่ว่า
จะหาที่ว่างที่มีศักยภาพเพิ่ม
แล้วก็จะต้องไม่กระทบกับคนเดินเท้าด้วยนะคะ

ให้ขายริมทางเท้าได้ทุกวัน
เอาตรงนี้เลยนะ เออ ใช่นี่ต่างจากคนอื่นนะให้ ขายริมทางเท้าได้ทุกวัน
ถ้าเทศกิจเนี่ยถูกตำหนิเยอะใช่ไหม ถูกต้อง
ก็จะทำให้เทศกิจเป็นมิตรกับพ่อค้าแม่ค้า

ติดตั้งก๊อกน้ำปลาปลาทุกฟุตปาดค่ะ

จะได้สะดวกในการค้าขายริมทางเท้า
คุณรสนาโตศิตระกูลหมายเลขเจ็ดค่ะ
บอกว่าจะจัดหาทำเลที่ขายที่มันดีให้

เลิกไล่จับหาบเร่แผงลอย
ผู้ค้าก็ต้องร่วมกันรักษาความสะอาดด้วย
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์หมายเลขแปดค่ะ
บอกว่าจะประสานทั้งภาครัฐภาคเอกชน
หาพื้นที่เช่าให้ในราคาประหยัด

รักษาความสะอาดของพื้นที่ด้วยค่ะ

คุณสิทธาธิวารีหมายเลขสิบเอ็ดค่ะบอกว่าจะเพิ่มพื้นที่ค้าขาย
ไม่มีวันหยุดเลยนะคะโอ้โหเพิ่มตลาดกลางคืนแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย

ตั้งกองทุนคนตัวเล็กดอกเบี้ยถูกไม่เกินร้อยละหนึ่งต่อเดือน
เป็นการสร้างโอกาสให้ค่ะ
วันนี้เราเน้นเรื่องหาเปร่แผงลอยก่อน
ใช่ค่ะแต่ละวันเราก็จะมีนโยบายในแต่ละหัวข้อ
มาให้คุณผู้ชมได้ไปคิดแล้วก็ประกอบการตัดสินใจ นะคะ ครับ